เรายุคนี้สมัยนี้ต้นไม้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ต้นไม้ราคาแพงและยิ่งเฉพาะตอนนี้นะคะ
เรื่องของโควิดทำให้มีความสนใจในสมุนไพรมากขึ้นนะคะ
เจ้านี้ค่ะโดนนะคะขโมยขาเหลือง
ซึ่งเขาปลูกมาแล้วก็ใกล้จะเก็บขายได้อยู่แล้ว
แล้ววิธีการของหัวขโมยก็คือมันไปขโมยตรงกลางไร่ค่ะ
คือมองอยู่ไกลเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าทรัพย์สินโดนขโมยไปนะคะ
เพราะว่าเขาไปขโมยตรงกลางไร่ก่อน
นี่แหละค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ที่คุณไกรสอนตุ้มภูมินะคะ
อายุสามสิบเก้าปีเป็นเกษตรกรผู้ปลูกขา
ที่ตำบลหนองสนวนตำบลกุฎโบดนะคะ
อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาพาผู้สื่อข่าวเราเข้าไปในไร่
คือเขาปลูกขารวมไว้สามไร่คนร้ายบุกเข้าไป
ประมวลขโมยไปประมาณ ยี่สิบห้า กอ คือเฉลี่ยน้ำหนักก็ประมาณ สิบ กิโลกรัมต่อกอค่ะ
เสียหายไปกว่าหมื่นบาทแล้ววิธีการก็อย่างที่บอกก็คือเข้าไปเลือกถอน
เอาต้นที่อยู่กลางไร่เจ้าของก็ไม่รู้มองไม่เห็นว่าขาถูกขโมยไป
ไปตรวจสอบแปลงถึงได้พบนะคะเนี่ยค่ะก็คาดว่าน่าจะถอนไป สองสาม วันแล้วค่ะ
เกิดยกไปเยอะๆมันหนัก คนที่เขาขโมยเขาจะมาตอนฝนตก
เพราะว่าหนึ่งเจ้าของไร่ไม่อยู่ไร่ อือฮึ
แล้วสองไม่ต้องขุด ถอนเลย จับจับเง่าถอนเนี่ย ดึงได้เลย
ผมคิดว่าเพราะว่าของผมหายวะตอนฝนตก เขาจะถ้า เอาเยอะขนาดนี้
ถ้าเป็นมอไซค์เอาไปไม่ไหวหรอกต้องรถกระบะอย่างเดียว
ที่ผมนับกอมันได้ประมาณยี่สิบห้ากอ ครับ เพราะตรงนี้ก็สิบกว่ากอ ยี่สิบห้ากอ
แล้วก็ตรงนู้นอีกสิบกว่า ถ้าเกิดเฉลี่ยเป็นเงินก็ตกประมาณกอละสี่ร้อย
ครับ ก็หลายบาทแล้วนะ ก็หลายบาทครับ โอ้ค่ะก็กำลังได้ราคาด้วยนะคะ
มาขโมยกันซะอย่างนี้นะคะก็ไม่เพียงแค่ไร่นี้เท่านั้นนะคะ
ที่ถูกขโมยถามไปยังกลุ่มสมาชิกผู้ปลูกข่า
ที่อำเภอเสริงสางหลายคนก็เจออาการนี้เหมือนกันค่ะหายนะคะ
ราคาก่อนหน้านี้เนี่ยกิโลละยี่สิบแปด
พอโควิดมาสมุนไพรช่วยได้ราคาก็พุ่งไปถึง สี่สิบ บาทต่อกิโล
ก็เรียกว่าล่อตาล่อใจเจ้าหัวขโมยเลยละฮะคุณไกรสอนเนี่ยบอกว่าไม่ได้ตอนนี้
เขาบอกนอนนี่เลยนอนเฝ้าไร่ขาเลยค่ะป้องกันคนร้ายเข้ามาอีก
เพราะว่าผลผลิตในไร่ตอนนี้ก็โตเต็มที่อีกไม่กี่วันก็ตัดขายได้แล้วนะคะ
เนี่ยค่ะจริงก็เกือบจะขายได้แล้วก็ต้องมากังวลใจกับเรื่องนี้อีกนะคะ
ส่วนอีกที่หนึ่งวันนี้ที่กองบังคับการปอทค่ะ
วันนี้มีผู้เสียหายห้าคนไปติดต่อนะคะแจ้งความกรณีที่เขาไปขอซื้อกระชายขาวและฟ้าทลายโจรจาก เฟซบุ๊ก
ชื่อนึงแต่ว่าถูกโกงคุณผู้ชมผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
บอกว่าเห็นโพสต์ของ เฟซบุ๊ก ประกาศขายก็สนใจแล้วก็ไปตกลงซื้อสามหลังติดต่อจัดส่งชำระเงินเรียบร้อย สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท
ผ่านไปก็แล้วสินค้าก็ยังมาไม่ถึงสักทีเช็คเลขพัสดุก็ไม่พบเลขตามที่รับแจ้งนะคะ
สุดท้ายเธอเช็คไปที่ต้นเพจก็ติดต่อไม่ได้แล้วค่ะนะคะ
เช่นเดียวกันอีกรายหนึ่งนะคะ สั่งฟ้าทลายโจรหนึ่งลังจาก เฟซบุ๊ก เหมือนกัน
เฟซบุ๊กนี้เธอบอกคนไปติดตามเยอะมากด้วยนะคะ แล้วก็โอนเงินค่าสินค้าไปกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ฮะ
สินค้ามาถึงกลับถูกเรียกเก็บเงินปลายทางแจ้งบอกว่าสินค้าที่เธอสั่งซื้อผ่านเฟซบุ๊กนี้
แจ้งให้เก็บค่าสินค้าปลายทางทั้งหมดโอ้โหก็รู้เลยว่าถูกหลอกนะคะ
วันนี้ก็เลยต้องมาแจ้งความนะคะตอนนี้พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำผู้เสียหาย
แล้วก็ทราบว่าผู้เสียหายแจ้งความไว้ในท้องที่เกิดเหตุด้วยแล้ว
ก็จะมีการรวบรวมหลักฐานประสานท้องที่ดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป
ก็ต้องเตือนนะคุณผู้ชมมีแบบนี้เยอะเลยนะคะให้ตรวจสอบระมัดระวังในการเลือกซื้อให้มากๆด้วยค่ะ